คุณผู้ชมฮะเวลาเราไปเที่ยวตามโบราณสถานนะครับ
เคยได้ยินไหมฮะผู้หลักผู้ใหญ่พ่อเท่าพ่อแก่
เขาเตือนกันบอกว่าอย่าไปหยิบจับอะไรออกมาจากที่นั่นทั้งสิ้น

ว่าจะเป็นก้อนอิดหรืออะไรก็ตาม

แต่สาวคนนี้เธอบอกว่าไปเที่ยวทะเลประจวบ
แล้วเก็บหอยสังมาจากริมหาด

มาถ่ายรูปที่มาถ่ายรูปชุดว่ายน้ำตรงนี้แล้วเห็นสังทอง

ทีนี้นะคะ เมื่อวานตอนคืน

อื่นเลยค่ะ เพราะว่าเราเอาหอยเอาไปไว้ตรง

นี่นะคะเงาะป่า

ครับก็คือเมื่อกี้เห็นใช่ไหม

แล้วก็ใส่ผ้าแดงจงแดงเนี่ย

นั่นน่ะสิแต่ผู้หญิงคนนี้ก็เชื่อเหมือนกัน
เสียงมันเหมือนแบบว่าคนป่าเงาะป่าที่เขาทำแบบนี้
เธอก็เลยตัดสินใจเอาหอยสังไปคืนที่เดิม
นี่คือคลิปที่เธอเอาไปคืนที่เดิม
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปยังผู้โพสต์

เจ้าของโพสต์ก็คือคุณนบพันธ์ขอสงวนนามสกุลนะครับ

คือไปเที่ยวทะเลแหวกที่อ่าวบ่อทองหลางกับครอบครัว
แล้วทีนี้ครับก็เดินไปถ่ายรูปที่ชายหาดนะครับ

อ่าวบ่อทองหลางอยู่ในพิกัดนี้นะครับ

จู่ก็เจอหอยสังลักษณะแปลกประหลาดนะฮะ
ซึ่งจริงถ้าเราเจอเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหหอยนี้สวยจัง ใช่

แต่เธอก็ตัดสินใจไงคุณ

ตกดึกลุกไปเข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่ามีเสียงเหมือนคนป่า
ตบปากร้องดังเหมือนที่ผมทำท่าให้ดูนะครับ

ค่ะ แล้วเธอบอกทำให้เธอนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะฮะ
ก็ประมาณสักก่อนนอนเที่ยงคืน
ก็เข้าห้องน้ำปัสสาวะอะไรอย่างนี้

เท่านั้นแหละค่ะหนูก็รีบวิ่งกระโดดมาบนเตียงเลย

ก็บอกว่าเนี่ย หนูก็บอกเรียกชื่อแฟนแบบ
ลุงเอ๊เนี่ยมีเสียงแบบนี้นะ
เออก็แล้วแฟนก็บอกว่าคิดมากหรือเปล่า
หนูก็เลยบอกว่าไม่มันจริงมันจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็สวดมนต์ของเขาไปเรื่อย
แล้วก็ปิดไฟนอนแล้วมันเหมือนเขานอนไม่หลับ
พอเสร็จแล้วเขาก็แบบเหมือนลุงเอ๊นอนไม่หลับเลย
เขาก็ไปเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้
เขาบอกว่ามันเหมือนมีคนเหมือนมีคนเดินอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกว่าทั้งหลับตื่นคือนอนไม่หลับเลย
แล้วพอเสร็จแล้วก็คือหนูอะคุมโปรงไปเรียบร้อยแล้ว

ตอนเช้าเธอกับแฟนนุ่มก็เลยตัดสินใจเลย
ออกจากโรงแรมเอาหอยสังออกมาด้วย
เอามาคืนตรงชายหาดตรงนี้นะครับ

เขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นหอยสังธรรมดา

ไม่ทันได้ดูว่าแถวนั้นมีอะไรอีกหรือเปล่า

เหมือนรูปปั้นเงาะป่าเนี่ยนุ่งโจงแดงเลยเนี่ยนะฮะ
ยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่ามันยังไม่จบนะคุณ
หลังจากนำหอยสังไปคืนแล้วยังเจอเรื่องแปลกอีก
เพราะขณะไปเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหารก็เจอ
เจออะไรรู้ไหมคุณเจอดอกไม้ในห้องน้ำ

ถ้าเจอดอกไม้ธรรมดาไม่แปลกแต่เจอดอกไม้จันทร์ในห้องน้ำ

ใช่ฮะดอกไม้จันทร์จะไปอยู่ในห้องน้ำได้ไง

เออนะฮะแถมยังได้ยินเสียงเด็กหัวเราะด้วยนะครับ
พอออกมาก็ยิ่งตกใจมาก
เพราะปรากฏว่าใกล้ห้องน้ำเนี่ย
มันมีหลุมศพเด็กที่โบกปูนเอาไว้
โอ้โหเธอบอกว่าเป็นทริปการไปเที่ยวที่หลอนมากเลยนะครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์ว่าเวลาไปเที่ยวไม่ควรจะหยิบจับหรือเก็บอะไรมา
เพราะบางทีอาจจะมีเจ้าของก็เป็นได้

เออแบบนี้ก็หลอนเหมือนกันนะคุณผู้ชม